คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะน้องโอโบเด็กชายวัยสามขวบห้าเดือนนะคะที่เสียชีวิตนะคะที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ตามตัวของน้องเนี่ยมีร่องรอยของการถูกทำร้ายอย่างหนักเลยนะคะ ล่าสุดเนี่ยได้มีการออกหมายจับพ่อเลี้ยงแล้วนะคะข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย ครับ
ก็รักและเอ็นดูน้องนะ ก็ทั้งอาบน้ำป้อนข่าวป้อนน้ำ
ไม่เคยทำร้าย ส่วนใหญ่ไม่เคยอยู่กับน้องแบบสองคน
วันเกิดเหตุอ้างว่าน้องไม่สบายอาการคือเนื้อตัวบวมเขียวอะค่ะ
คือเนื้อตัวเป็นแบบนี้มาก่อนตอนเกิดเหตุกำลังจะเปิดโทรศัพท์ให้ดู
แต่น้องอุจจาระเปื้อนที่นอนและเสื้อผ้าก็เลยพาไปในห้องน้ำ
แล้วบอกว่าให้ล้างเนื้อล้างตัวรอนะแล้วตัวเองก็เดินออกมาเช็ดอุจจาระที่เปื้อนที่นอน
แล้วก็ได้ยินเสียงดังตุ๊บ วิ่งเข้าไปดู
อ้างว่าน้องเนี่ยล้มฟุบสลบอยู่ที่พื้นห้องน้ำแล้วคาดว่าหน้าผากจะไปกระแทกกับพื้นนะคะ
ใกล้กับชะโครกก็เลยรวบรวมสติโทรศัพท์เรียกยายของน้อง
และเรียกเจ้าหน้าที่มารับไปส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายน้องเสียชีวิต
พ่อเลี้ยงยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายไม่คิดจะทำร้ายน้องนะคะ
แม่ก็บอกว่าลูกก็มักจะวิ่งเล่นซุกซนตามประสาเด็ก ก็บางทีก็หกล้มบ้างมีแผลบ้าง
แต่ไม่เคยพาไปโรงพยาบาลก็ซื้อยามาให้กินแล้วก็หาย
ปกติเนี่ยยายจะเป็นคนเลี้ยงแม่ไม่ได้อยู่ด้วยบ่อย
วันเกิดเหตุลูกไม่สบายก็เลยมาอยู่กับแม่ที่ห้องประมาณหกโมงเช้า
แม่ก็ออกไปซื้อข้าวให้ลูกกินก่อนไปยังหยอกล้อกันอยู่เลย
แต่พอกลับมาลูกบาดเจ็บแล้วนะคะส่วนที่แขนน้องอะค่ะแม่บอกว่าเจ็บมานานแล้ว
เพราะหกล้มบ่อยมีก้อนเนื้ออยู่ตรงแขนด้วย
ก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแต่ว่าวันนี้
ทางสารอนุมัติออกหมายจับพ่อเลี้ยงนะคะเบื้องต้นพ่อเลี้ยงยังคงให้การปฏิเสธอยู่
แต่ทางตำรวจบอกว่าก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานต้องดูค่ะว่าสามารถเชื่อมโยงไปถึงใครได้บ้างนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำตัวพ่อเลี้ยงด้วย
นะคะ เพราะมีผู้เสียชีวิตนะครับก็ต้องเอาให้สิ้นสงสัยนะว่าเกิดอะไรขึ้น ต้องนะ